จะผ่านกระบวนการของเจ้าหน้าที่มาก่อน
อ้าวเอาเหรอใครอะนี่ให้เรานักอะไรเนี่ย
เมื่อเสนอมาแล้วเนี่ยก็จะแบ่งงานให้ท่านรองประธานสองท่านเนี่ย

ก็จำรายงานขึ้นมาว่าอันไหนเป็นเรื่องด่วนเรื่องเรื่องไม่ด่วน

เพราะฉะนั้นก็ต้องรอว่าเมื่อกระทู้เกิดขึ้นเนี่ย
เราก็ต้องส่งกระทู้ไปให้ท่านดูว่าพร้อมจะตอบเมื่อไหร่

โดยปกติแล้วทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็จะขอมีส่วนในการตั้งคำ
การด้วย เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็จะดูว่าเรื่องใดที่จำเป็นให้รัฐบาลรับไปเพื่อดูว่า
ส่วนประเด็นอะไรที่จะรับหรือไม่ก็กระบวนการของสภาก็จะมีครับ
เรื่องใดเป็นหน้าที่ของสภา ถ้าเรื่องใดไม่ได้เกี่ยวกับหน้าที่สภาเราก็จะไม่รับ
ครับ โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ